พาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมแตกตื่นกันทั้งวงเลยค่ะ
ผู้ชายห้าคนนั่งล้อมวงกำลังดื่มกินสนุกสนาน
ท่ามกลางลมหนาวและดาวเดือนนะคะอยู่แขกรับเชิญไม่ได้มา

โอ้โฮ

โอ้โฮ

ชมพูเห็นคนแรกเสื้อขาวคนต่อมาแต่เสื้อขาวสติดีกว่าเสื้อชมพู

คว้าขวดเหล้าเลยไม่หกไม่ตกไม่หล่นไม่ใดทั้งสิ้น

แล้วเอาเก้าอี้ปลางูเห็นไหมอู้นั่นไง
บอกแล้วว่าแตกตื่นแขกไม่ได้รับเชิญไหม

หลังจากที่คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปนะคะ

งานนี้ตกใจกันทั้งคนทั้งงูนั่นแหละค่ะ

บางคนพูดติดตลกบอกว่า

บางคนที่เขามีความรู้เรื่องของงูเนี่ยบอกว่า
งูสีขาวสลับดำตัวนี้
น่าจะเป็นงูทับสมิงคลา

และเจ้างูชนิดนี้จะไม่ค่อยกลัวคน

ที่ชอบมากินแมลงที่มาเล่นแสงไฟอีกทอดหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงค่ำ
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา

ขณะที่กำลังสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็มีคนนำมาโพสต์ไว้
เพื่อให้เอาคลิปนี้ไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์
ให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวัง
ฝนแบบนี้ไงหน้าฝนแบบนี้ใช่ไหม
สัตว์มีพิษเขาก็จะเลื้อยมานะคะ